สวัสดีครับ

ใหม่ให้เยอะสวัสดีรถเมย์ด้วย นะครับผม สวัสดีค่ะพี่เช้า

ว่าช่วงนี้อากาศแปรปวนคุณพี่เขาก็เลยบอกว่า
การเดินทางอาจจะมีความแบบว่าติดขัดนิดหน่อยหรือเปล่า

อ๋อเหรอคะแหมเอาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมช่วยเหลือพี่ๆตลอดนะ

ดอนเมืองนี่ฝนตก วันนี้คือเมื่อตอนช่วงบ่าย
ถ้าเป็นแบบระแวกทางนี้ค่ะลาดพร้าวดินแดงมืดครึ้มมาเลย
ครับแต่ฝนไม่มานะอ่าแต่มืดแล้วก็ฟ้าแบบร้องฮึมฮึมฮึมฮึม
มาพายุฤดูร้อนมาค่ะโอเคนะครับแต่บางพื้นที่ก็มีฝนลงฝนลงเม็ดด้วยนะคะ
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการประกาศเรื่องของพายุฤดูร้อน
บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะก็จะมีวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน
ลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาความชื้นจากอ่าวไทย
แล้วก็ทะเลจีนใต้ขึ้นมานะคะเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ลักษณะแบบนี้ค่ะก็คือจะทำให้มันเกิดฝนฟ้านะคะพายุฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งด้วยนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่า ครับ
เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ก็ต้องให้ประชาชนระวังอันตราย
พายุฤดูร้อนค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ครับผม
ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีสิ่งปลูกสร้างต่างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่มันไม่แข็งแรง
ไม่ควรสวมใส่โลหะซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบ
มีอย่างนี้นะคะยี่สิบสี่เมษายนถ้าเป็นภาคเหนือก็จะมี
น่านอุตรดิษฐ์ตากพิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์
ภาคอีสานค่ะเลยหนองคายบึงกาลสกลนครนครพนม
ชัยภูมิขอนแก่นมุกดาหารยะโสธร อำนาจเจริญ
นครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานี

ภาคตะวันออกค่ะปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ถ้าเป็นวันที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหกเมษายน
เหนือนะคะจะมีแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง
พยาวน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากแล้วก็สุโขทัย
กำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์

หนองคายบึงกาลหนองบัวลำพูอุดรธานี
สกลนครนครพนมชัยภูมิ
ขอนแก่นกาลสินมุกดาหารมหาสารคาม
ร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญ
นครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานี

ภาคกลางและ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้ก็จะมีในโซนภาคกลางที่จะโดนไปด้วย
นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏกาญจนบุรี
ราชบุรีสุพรรณบุรีลบบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐม
รวมไปถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยแหละค่ะ
ห้า ยี่สิบหก อาจจะต้องไปดูเรื่องของฝนฟ้านิดหนึ่งนะคะ
ภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดหมดเลยทางนั้น
นะคะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันไปส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็มีการพัดปกคลุมอ่าวไทย แล้วก็ภาคใต้ แล้วก็ทะเลอันดามันก็จะทำให้ภาคใต้ตอนนี้มีฝนเพิ่มมากขึ้น อืมครับ
เพราะช่วงที่ผ่านมาบางทีฝนไม่ตกถูกไหมคะ

ก็ต้องให้ประชาชนระวังเรื่องของฝนฟ้าขนอง
ส่วนอ่าวไทยตอนนี้ก็คือคลื่นสูงหนึ่งเมตร
เดินเรือก็ต้องด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
ครับผม สวัสดีนะฮะ ทำไมรถมันติด สวัสดีค่ะคุณพี่มด นี่ไงเห็นไหมนี่หนูบอกว่าสงสัยพายุมา
โอ้ห้านาทีลูกอย่าเรียกว่าฝนตกฝนตกอุบาทมากหนูก็อุตส่าห์ช่วยไง
ดีใจมากฝนตกอะ ห้านาที ห้านาทีเหมือนเปิด เปิดที่ปัดน้ำฝนก็เหมือนกัน
ให้มีได้แบบครึ่มมา
แต่เขาบอกเชียงใหม่ชาวเชียงใหม่ชาวเชียงราย

เขาบอกว่าโอ้โหคนเชียงใหม่ดีใจมากเพราะว่า
อากาศบริสุทธิ์ที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาในรอบหนึ่งเดือน

ถ้ามันไม่เจอแบบว่าพายุอะพายุบางทีหลังคาพังหรืออะไรอย่างเงี้ย คือลูกเห็บตกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คนก็ดีใจมากนะที่มีฝน

ถ้าสมมุติเราไปไล่เรียงกันเกี่ยวกับค่าไฟก่อน

มาแล้วมาแล้วขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นจริง

มาแล้ว เชื่อยังอะ

อ้าว ทำไมอยู่ดีมันบึ้งขึ้นมาแบบนี้ หมื่น
แต่ก็ขึ้นไม่ถึงเท่านะคะแต่หมายถึงว่าก็ขึ้น ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกอย่างต่ำคนละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เอาง่ายๆว่านายกอะเดิน

คนถามนายกหมดเลยว่านายกค่าไฟไม่ไหวแล้วนะ
ดีนะฮะว่าหลังจากเนี้ย ค่าไฟขึ้นไปแล้วประกาศลดลงมาเจ็ดส
จะเหลือ สี่จุดเจ็ดศูนย์ แต่ รู้สึกว่าประกาศ

ต้นทุนการผลิตขึ้น คือ ค่าไฟมันขึ้นไงนี่ วันนี้ การ ไฟแม่
ไฟฟ้าเขาเคาะค่ารถค่าไฟมาแล้วไม่ใช่เดือนนี้นะเดือนนี้คุณ
ยังต้องตกใจกันอยู่อีกหนึ่งเดือน แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ เมษายเดือนหนึ่ง
เจ็ดสตางค์อะมันจะลดได้เท่าไหร่ ถูกต้องป่ะค่ะ เขาบอกลดลงสองสตางค์ต่อหน่วยหมด
สตางค์ต่อหน่วยเชื่อยัง ไม่ไม่เจ็ดเจ็ดสตางค์ต่อหน่วยตอนแรกก็ประกาศมาอย่างนั้น เจ็ด ใช่ครับ อ่าฮะ
สตางค์ต่อหน่วย คือมติเดิมเนี่ยอยู่ที่สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ ต่อหน่วย อืม ครับ อืม ค่ะ
วันนี้แต่ไม่ใช่เดือนเมษานะฮะ เมษาที่พีคเนี่ย ฮะ
ที่เรากลับบ้านกันเนี่ยเล่นสงการกันเนี่ย อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ครับ
เหมือนเดิมเราจะไปเริ่มพฤษภาคม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
สี่เดือน จะลดไปเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบ
อืม รู้สึก

มากลืนน้ำลายกัน ใช่ขึ้นหมด ก็ทุกคนโดนหมดเลย

หนูกำลังจะส่งหาพี่ลืมเลยจะถามเรื่องโซลาเซลล
ถึงบอกว่าไงรู้ป่ะเมื่อบินมาทุกคนจะรู้สึก

ถ้าสมมุติแบบว่าเราคุยกันไปคุยกันมาอย่างนี้

เหมือนพี่อะพี่พูดตรงนะเมื่อเดือนที่แล้วพี่โดนสองหมื่นกว่าบาท
แต่บ้านพี่ทำเป็นสตูดิโอด้วยถ่ายรายการด้วยอะไรอย่างนี้

คุ้มไหมก็ ไปเช่าสตูดีกว่า

เนาะ

เนาะ ครับ เอาง่ายๆวันนี้

แต่ค่าน้ำปกติเราเราเสียแค่หลักร้อย

แต่วันนี้นายมานิดปานเอม
ผู้ว่าการประปานครหลวง

ปัจจุบันการประปานครหลวง
ได้รับผลกระทบจากอะไรก่อนอย่างแรก
จากต้นทุนต้นทุนหลักในการผลิตน้ำปลาปลาเนี่ย
ทุกวันนี้มันเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะอะไรอืม
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรอกการปรับปลาก็โดนเพราะการไฟฟ้าขึ้น
การไฟฟ้าขึ้นเนี่ยค่าไฟเพิ่มขึ้น
โอ้โหขนาดการปรับปลายังบ่นเลย
ว่าค่าไฟฟ้าขึ้นหรือถ้าบอกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ย
ประมาณยี่สิบล้านบาทต่อเดือน ที่การประปาจะต้องแบกไว้นะครับ
ปรับขึ้นกว่าเก้าสิบสตางค์นะ
เดี๋ยวนี้มันมีภาษีไงภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง
ถูกต้องไหมครับรัฐบาลเรียกเก็บราชพัสดุกรปนเนี่ย
ต้องเสียหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทต่อปีจากเดิมเนี่ยไม่ต้องเสียตรงนี้เลย
น้ำดิบ น้ำดิบที่จ่ายให้กับชนรับประทานเนี่ย ครับ
ทุกวันนี้การประปาเนี่ยเขาจ่ายวันละสามล้านบาท เขาจ่ายวันละสามล้านบาท
แล้วก็ตอนนี้เราต้องยอมรับ อันนี้ต้องชื่นชมเขาก่อนนะ
ว่าการวางท่อ เดี๋ยวนี้เขาวางดีจริงจริง อ่าอันไหนที่ดี อืม อืม ระบบ อ่าใช่
เราก็ต้องบอกว่าดีการปลาปลาเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมื่อก่อนน้ำปลาปลาอาจจะเหม็น
หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกครั้งที่ร้องเรียนไปการประปาเขาจะมีการพัฒนาด้วยการวางท่อใหม่
หรือการวางท่อเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บเขาก็บอกเขาก็โดนค่าธรรมเนียมวางท่อเนี่ย

แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยแม้ว่าต้นทุนเนี่ยจะสูงขึ้น
แต่การประปานครหลวงเนี่ยตรึงค่าน้ำเอาไว้ให้นานที่สุด ครับ
ตามนโยบายของรัฐบาลที่ยังต้องไม่ต้องการให้ขึ้นค่าน้ำ

ก็พยายามนะฮะบริหารจัดการต้นทุนทุกด้าน
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นหนึ่ง

แต่ก็เข้าใจขนาดตามบ้านเรือนยังขึ้นขนาดนี้เลย

อย่างเขาต้องผลิตน้ำตลอดเวลาจะขนาดไหน

ไอ้การใช้ไฟฟ้าก็จ่ายน้ำตามความต้องการ

กำลังพิจารณาอัตราค่าน้ำให้สอดรับ

หลังไม่ได้ขึ้นมาน้ำมาทั้งหมดนะ

สามไตรมาสไตรมาสหนึ่งก็คือเปลี่ยนทีนึงอีกแล้วเนี่ย

อย่าพูดคำว่าทุกปี

เพราะฉะนั้นค่าน้ำเราจะเห็นหลักสิบใช่ไหมตามบ้านก็จะเหลือหลักสิบ ตามอพาร์ตเมนต์ก็เหลือหลักสิบ
หลักร้อยเต็มที่กับพันกว่าบาทนะฮะขณะที่รองผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคเขาบอกว่าตอนนี้
การประปานครหลวงเนี่ยอยู่ในระหว่างศึกษาโครงสร้างค่าน้ำใหม่
ตามต้นทุนตอนนี้ต้นทุนของการผลิตน้ำเนี่ยมันขึ้นที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หลังจากค่าไฟค่าเคมีหมายถึงอะไรคอรุงคอรีนก็ขึ้นอะ
ถูกต้องป่ะถูกต้องหลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องขอขึ้นค่าน้ำหลังไม่ได้ขึ้นมามากกว่าสิบปีอะ
ซึ่งอีกสองเดือนแล้วกว่าแต่ยังไม่ได้ขึ้นเดือนหน้านะ
อีกสองเดือน อะ ก็ต้อง ไปปรับ กันก่อน เขา ขอเวลาศึกษาอีกสองเดือนแล้วก็น่าจะต้องรอรัฐบาลชุดใหม่
การปรับปลาก็จะนำเนี้ยไปเสนอรัฐบาลชุดใหม่หรืออีกสองเดือนอาจจะเป็นรัฐบาลชุดเก่าอยู่หรือเปล่า
เพราะเราเดือนหน้าเรา เราเลือกตั้ง กว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่ สิงหา เลือกตั้ง ใช่ สิงหาสิงหา
ว่าคอรมอเขาจะปรับให้ขึ้นหรือเปล่า
หรือไม่รู้ว่ารัฐบาลเดิมยังมีโอกาส
สั่งให้ปรับขึ้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการขอร้องกันมาตลอด ขึ้นทุกอย่างเลยแม่เนาะ ขึ้นทุก
ก็วันนี้ชาวบ้านบอกเนี่ยบ้านเขาปิดอยู่เฉย

ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องมาเล่าเรื่องนี้ เดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟัง
หรือวันนี้ทุกคนชาวบ้านเขาก็ถามว่าโอ้โห

เห็นรีสอร์ทไหมปกติจ่ายเดือนละสองสามแสน
แสนกว่าบาท แปดแสน ใช่นะฮะ

เพราะทุกคนไปรีสอร์ทไม่มีใครปิดแอร์อยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ

อะไรก็ขึ้นหมดค่าแรงขึ้นซะหน่อยถูกไหม

ในขณะเดียวกันมันขึ้นกับหมูสองร้อยไข่เจ็ด
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเคยเจอไข่แพงขนาดนี้ไหมล่ะ
เมื่อก่อนบอกว่าเอาผักบุ้งอะถ้าอยากจะถูกก็ไปเก็บเอาเหรอ อ่า
ตามสั่งป้าหน้าหมู่บ้านยังขึ้นเลยไหม

ค่าไข่อีกก็เจ็ดสิบอะ เคยไปถามพ่อแม่แบบไป

ในช่วงที่ผ่านมาก็มีดราม่าเรื่องของแบบเรียนภาษาภาษี
ซึ่งทางสพเองเขาบอกว่าเขาไม่ห่วงดราม่าแบบเรียนนะคะ
ยืนยันที่จะพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นเพราะว่า
พอมันมีกระแสเรื่องนี้ออกมาเนี่ยความคิดเห็นก็มีแบบต่างโอ้โหเยอะมากจริง
ของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ยินดีจะรับฟังความคิดเห็นของทุกคนทุกส่วน
แล้วก็มีการได้มอบหมายให้กับสพไปพิจารณา
เรื่องของการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแบบเรียนดังกล่าว
แล้วก็นำไปเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาแบบเรียนในอนาคต
ซึ่งในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ได้ให้ความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและภาวะทุพโภชนาการในเด็ก
ได้ผลักดันให้เพิ่มงบประมาณที่เกี่ยวกับการศึกษาของเด็กและเยาวชน
รวมไปถึงนโยบายด้านต่างมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งรัฐบาลเห็นความสำคัญเรื่องโภชนาการที่ดีของเด็ก
จึงได้อนุมัติให้เพิ่มงบประมาณค่าอาหารกลางวันของเด็ก
ตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กถึงประถมศึกษาปีที่หกทั่วประเทศ
จากที่ได้รับ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคนต่อวัน
เป็นปรับเพิ่มให้ตามขนาดของโรงเรียน
โดยโรงเรียนขนาดเล็กได้ปรับเพิ่มสูงสุดเลยนะคะเนี่ยสูงที่สุดเลย สามสิบหก บาท ครับ อืม

แล้วก็ได้เริ่มจัดสรรงบประมาณลงไปแล้ว
โดยมีการเน้นย้ำไปว่าโรงเรียนต้องมีการจัดอาหารให้เด็กได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน
มีสุขภาพกายที่พร้อมต่อการเรียนรู้
รวมไปถึงมีการยกระดับคุณภาพการอาชีวศึกษา
ตอบโจทย์ความต้องการของกำลังคนของประเทศ
มีการพัฒนาทุกช่วงวัยทั้งกลุ่มที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็นอกระบบโรงเรียน
เปราะบางให้สามารถได้เรียนและมีอาชีพติดตัว
ลดภาระงานครูลดการประเมินต่าง
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนของครูให้มากขึ้น
ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
และสร้างโอกาสทางการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการดำเนินงานของสอทอในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็ประสบผลสำเร็จ

แล้วก็ได้รับการชื่นชมจากนานาชาติ
สามารถพาเด็กตกหล่นและหลุดออกจากระบบการศึกษา
กลับเข้ามามีโอกาสเรียนอีกครั้งหนึ่ง

ถูกค่ะหนึ่งซีกเนอะอืม
คือตอนนี้ก็คุณตีนุษย์ออกมาพูดในลักษณะประมาณว่า
เขาก็พยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำ
ทางเรื่องของการศึกษาและทุกโภชนาการในเด็ก

เรื่องของงบประมาณอาหารกลางวันสำหรับเด็ก

แต่บางทีมันก็อาจจะดูแบบย้อนแย้งไง กับไข่อะนะ
มันดูย้อนแย้งไง โอเคพูดพูดพูดใช่ส่วนหนึ่งแต่หมายถึงว่าพอเวลา ไม่หรอก
ความการสอนแบบนั้นออกมาในแบบเรียนบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบ มันดูแบบ
มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่การสอนมากกว่าเนาะ เออยังไงแม่อะแม่
ไม่หรอกไอ้ไข่ต้มหนึ่งฟองอะมีนิ่งมันต่างกันนะเว้ย กับการมีนิ่ง
บางคนไข่ต้มหนึ่งพองไว้ประทังชีวิต
บางคนไข่ต้มหนึ่งอะหนึ่งฟองประทังชีวิตทั้งครอบครัวก็มีนะ
แต่กับไข่ต้มหนึ่งฟองบางคนกินเพื่อเล่นกล้ามก็มี
บางคนกินเพื่อแบบเป็นของกับแก้มก็มีนึกออกปะล่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะเกิดดราม่าเปล่าวะ ใช่สิพี่

เพราะคุณบอกว่าคุณจะลดความเหลื่อมล้ำแต่การที่เขียนแบบนี้
มันจะรู้สึกถึงความเหลื่อมล้ำไหม
เพราะฉะนั้นเราดูนะพี่แบบเราเองอาจจะมีโอกาสสัมภาษณ์คนมาเยอะ
ทุกคนก็จะต้องเริ่มพี่มดสมัยก่อนกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย
ต้องเอาไข่ฟองหนึ่งมาผ่านกันสี่คนอะไรอย่างนี้
ถูกต้องป่ะหรือแม้วันนี้คนแบบว่า
ไปพูดกันบอกเฮ้ยกับไข่ต้มหนึ่งฟอง
คุณลองถามตัวคุณเองสิว่าไข่ต้มหนึ่งฟองกำลังบอกอะไรคุณ
อืมบางคนไข่ต้มหนึ่งฟองเรากินพะโล้อะ
อืม เกิดมารวยหน่อยว่ากินแบบเป็นพะโล้ใส่หมูเยอะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางบ้านไข่ต้มหนึ่งฟองเขาต้องกินกันทั้งวัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ไข่มันยังมีความเหลื่อมล้ำในการทำเลย
ถูกต้องป่ะบางคนรวยหน่อยไข่ไว้ทำเดคเลตก็ได้
แต่พูดพอพูดอย่างนี้กันไปเนี่ยโอ้คุณผู้ชมส่งกันมานะ
คืออันนี้เรื่องของอาหารเด็กใช่ไหมคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีการประชุมผู้ใหญ่บ้างผู้ใหญ่อาหารผู้ใหญ่อาหารผู้ใหญ่
ทำไมแบบงบมันเยอะจังเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะรู้สึกแบบนี้
ถ้าเราต้องการความเท่าเทียมหรือว่าให้เด็กที่ได้ครบสารอาหารจริงเนี่ย

เอาจริงนะวันนี้เราทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรม
สมมุติวันเด็กกรุงเทพบางคนพอมีกินแต่แบบว่าเด็กต่างจังหวัดบางทีอะ
เราเคยเห็นถาดอาหารไหมเขาไม่พอจริงนะ
ลองจัดอะไรไปให้เขาหน่อยไหมแบบว่าอาจเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนรับผิดชอบไป
ไม่ต้องเป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
เพราะถ้าสมมุติเป็นแบบว่าอสมก็ได้เขาก็ต้องรักลูกหลานเขาถูกต้องป่ะ
เขาก็ต้องอยากให้ลูกหลานเขาอยู่ได้ดีเอางบตัวนี้ไปให้อสมบริหาร
ลูกหลานก็อาจจะดูดีได้กินดีขึ้นไหม หรือเอาคนในหมู่บ้านไม่จำเป็นจะต้องแบบถูก
เอาตรงนะแม่ไปให้ใครก็ได้แหละแต่แต่คนนั้นต้องไม่โกงอะเอาตรง ใช่เพราะ
ข่าวก็ออกมาบ่อยเรื่องของโกงค่าอาหารกลางวันเด็ก นมเน่าก็เราก็เคยอ่านกันบ่อยไหมล่ะ นะฮะแต่เคยมีหนึ่งโรงเรียนมดเคยมีหนึ่งโรงเรียนคือ
กับสเต็ก เขาทำได้เพราะว่าคนที่เขาปลูกพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองเอาข้าวโพด
มาให้เอาเนื้อหมูมาให้เอาแบบผักมา ให้ ใช่เนี่ย ถูกต้องหมด ก็น่ะ แต่มันจะได้ทุกโรงเรียนไหมล่ะ ถูกต้องป่ะมันจะได้ทุกโรงเรียนไหมถามว่าบางคนที่ถือปิ่นโตไป
ไม่ใช่ไม่มีนะต่อให้ต่อให้วันนี้ ที่ทุกคนบอกว่า
เขาบอกอ๋อไอ้นั่นแหละยิ่งมีความเหลื่อมล้ำกันเยอะ

กับข้าววันนี้โอเคอย่างนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถูกต้องไหม
คนนู้นหยิบมาแต่บางคนก็บอกเฮ้ยเราก็เสียเงินไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เหลือกันนะฮะอยู่ที่ในชุมชนด้วย
เราชอบเห็นข่าวบ่อยแบบครูอัตราจ้างอย่างนี้สี่พันอย่างนี้
ใช่ ทำถูกไหม ห้าพันอย่างเงี้ยไม่ไหว แล้วอยู่ทั้งเดือนแล้วแล้วดู
มีหลายวิชาด้วยนะฮะบางทีห้าหกเจ็ดวิชาเลย
คือปฏิรูปการศึกษาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะถามรถเมย์นะ
เพราะว่าเด็กหรือว่าแบบเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมาเขาต้องเป็นกำลังของชาติ
ดังนั้นเรื่องของความรู้แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตเขามันเป็นเรื่องสำคัญ
เป็นพื้นฐาน เป็นรากฐานเลยอะเออ
อีกหนึ่งประเด็นที่คนพูดกันในโซเชียลหมายว่าอย่างแบบเรียนเนี่ย
คือเขาบอกว่าเขาต้องการสอนความพอเพียงอย่างนี้

ก็เขาบอกว่าเขาต้องการสอนความพอเพียง
แต่ถามว่าไข่หนึ่งฟองหรือซี่มันมันพอหรือแม่สำหรับเด็กคนนึงอะ

ไม่ต้องอย่าไข่ไข่ต้มเด็กมันกินกันฟอง
เราคิดถึงวัยกำลังกินมันไม่ใช่วัยคนแก่นะ
คนแก่เรายิ่งกินเยอะยิ่งกินดียิ่งตายเร็วถูกต้องไหมล่ะ
แต่เด็กร่างกายเขาต้องการความพัฒนาการ
อาหารครบห้าหมู่อาหารเพราะเขากำลังเจริญเติบโต
ปุ๊บเราขายของกันเลยต้องบอกว่ากินอาหารให้ครบค่าหมู่
ไหมล่ะ มันครบไหมล่ะไข่ฟองแม่ แล้วเดี๋ยวนี้ไข่ก็แพงอย่างที่เราอ่านเมื่อกี้ ถูก
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็บางชุมชนก็อาจจะต้องร่วมมือกันแล้วก็ร่วมใจกัน
อาจจะช่วยกันในชุมชนทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กเนี่ย

ใช่นี่บางคนเขียนว่าไข่ต้มมีไว้แก้บนครับ
ก็นี่ไงไข่ต้มบางคนมันมีนิ่งคือการแก้บน

โอ้โหถวายกันที่พันสองพันฟองมูกันใหญ่

คนที่เป็นอสมว่าคุณมดดำว้าย
หยุดอสมก่อนค่ะตอนนี้งานหนักมากแล้วค่ะ
ก็ไม่รู้อะอาจจะเป็นพี่ไม่รู้นะ
แต่ไม่รู้ว่าต่างจังหวัดเนี่ยถ้าสมมุติเราทำอย่างนั้นได้อะ
อืม อ่าใช่ แองจี้ ไม่มีใครไม่อยากให้ลูกหลานตัวเองกินไม่ดีหรอก
ถูกต้องไหมล่ะ ถูกต้องนะครับต้องหาวิธีแก้ช่วยกัน
มีอีกหนึ่งเรื่องที่กลายเป็นพูดมีคนพูดถึงกันเยอะมาก
เรื่องราวที่ได้รับการร้องเรียนจากชายคนหนึ่งฮะ ปรากฏหลังไปมี
เพศสัมพันธ์แบบชายรักชาย กับนายทหารยศใหญ่นายหนึ่ง อืม ครับ
โดยทางเพจระบุว่าชายชะกัน ระดับนายพล ใช้สารเสพติด
เดี๋ยวทางทบน่าจะมีการแถลงข่าว อีกหนึ่งเรื่องที่น่าอับอายของนาย
ทนายยศนายพล สร้างความอับอายให้แก่กองทัพ
ชื่อเล่นชื่อเสทอทหารครับ
ระดับเจ้ากรม เขาอยู่ไกลเขาอยู่แถวทัศใต้
เหรอซื้อบริการชายรักชายกระหน่ำ
จ่ายเพียงสองพันบาทครับต่อมาเนี่ยผู้เสียหายก็เดินทางมาร้องกับสื่อว่าถูกทหารเนี่ย
ระดับนายพลตำแหน่งเจ้ากรมทำร้ายร่างกายวงเล็บซาดิสมาก
ขนาดมีเพศสัมพันธ์โดยผู้เสียหายแล้วว่าตนเนี่ยรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
ผ่านแอปหาคู่ แอปหาคู่ชายรักชายเนี่ยแหละ มาอีกแล้ว ครับ
แล้วก็ได้มีการแชทพูดคุยทางไลน์ก่อนจะนัดเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง อืม
ในอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา หลังจากเดินทางไปถึงห้องพักก็มีการพูดคุยกันตามปกติ ฮะ อืม
ช่วงแรกๆก็นิสัยเหมือนคนปกติทั่วไปในกลุ่มชายรักชาย แล้วก็ได้มีการอาบน้ำด้วยกัน
จึงทราบว่าเป็นใครทำงานอะไรแต่หลังจากอาบน้ำเสร็จเสททหารก็ได้มีการชวนตนเนี่ย
เล่นยาก่อน เล่นยาก่อน เสพไอซ์ นะก็คือยาไอซ์เนี่ย อืม ครับ
โดยละลายกับน้ำแล้วก็ฉีดยาไอเข้าเส้นเลือดเลยค่ะ อันนี้หนักนะ โอ้โห
หนักนะครับอันนี้ไม่ได้สูบควันนะฉีดเส้นเลือดเลย
อาจจะฉีดยาไอเข้าเส้นเลือดเพื่ออะไรฮะเขาบอกว่าอ๋อฉีดเข้า
ไม่อยากพูดเลยเขาบอกว่าความเชื่อของเขานะ
เพื่อจะทำให้อวัยวะเพศแข็งตัว กระตุ้นอารมณ์ทางเพศด้วย
เพื่อจะมีเพศสัมพันธ์อย่างสนุกสนานครับ

โอ้โห เขี้ยนตีกันรุนแรงจนถึงมีเลือดออกอะ ฮะ
จากตีจนเลือดออกจากทวาร

ก่อนจะโยนเงินเอาไปสองพันบาท
ล่าสุดครับพลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบก
กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าแม้จะเป็นเหตุการณ์ส่วนบุคคลเพราะเรื่องนี้
แต่ในฐานะหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงคือกองทัพบก
อันนี้คือเด็กเขา เรามีสิทธิ์เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงเด็ก
ก็ได้เข้าดำเนินการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นโดยทันที
พบว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหานะเป็นทหารจริง ตอนนี้ก็แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในระดับกองทัพบกและมีคำสั่ง
ให้มาช่วยปฏิบัติราชการในส่วนกลางแล้ว แต่ถ้าสมมติหากปรากฏว่ากระทำผิดจริง ครับ อืม
ก็จะพิจารณาโทษทางวินัยเราไปฟังเสียงทหารกันสักนิดนึงฮะ
ไปฟังเสียงเขากันสักนิดหนึ่งฮะ แชทข้อความ อันนั้นคือแชทที่ทางคู่กรณีเราติดต่อมาหาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เขาพยายามจะไกล่เกลี่ยหรือพยายามจะขอเคลียร์ไงบ้างฮะ
ก็พยายามคล้ายๆว่าเดี๋ยวจะส่งคนมาเคลียร์
คือเพจทั้งหลายแชร์กันประมาณนี้
คือก่อนหน้านี้ก็ข่มขู่เราไว้แล้วว่า
ถ้าเราเอาคลิปไปเผยแพร่หรือไปเอาเรื่องเขา

หรือเขาจะทำให้เราอยู่ยากอะไรประมาณนี้นะ
ส่วนตัวผมพรุ่งนี้ถ้าอาการดีขึ้น
ก็คงจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อให้สัมภาษณ์ในช่องต่างๆนะครับพรุ่งนี้ โอ้
ถ้าอาการดีขึ้นก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพในสัมภาษณ์จะต้องต่าง

เขาว่างั้นเมื่อกี้มีรูปลักษณะแผล

แต่ก็คือเจอกันในแอปหาคู่เนี่ยแหละ

อะไรแม่ในฐานะที่แม่ผู้สันทัศน์ อ๋อฉันไม่ค่อย
ฉันไม่ค่อยเซ็กพิษดารเธอฉันปกติซอฟ

เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราเจอเราไม่รู้จักมาก่อน

อย่าไม่ตรงปกนี่ส่งค่ารถกลับไหมมด

บางทีอาจจะไม่ถึงแม่มดด้วย แผนกแคสมีแคสติ้ง

ส่งกลับบ้านเหรอแม่ไม่กลับ หนูหนูหนูกลับนะลูกนะ
พี่ง่วงแล้วพี่มาร์คหน้าแล้วพี่มาร์คหน้าแล้ว

ถ้าต้องบอกว่าโอเคไม่มาร์คหน้าเดี๋ยวล้างมาร์คก่อน

อีแก่พี่จะต้องนอนมาร์กหน้าหนาแล้ว
โอ้โหถ้าตรงปกนี้สู้ตายนะล้างมาร์คเลยนะฮะ
นี่โควิดมา ตอนนี้คนรอบตัวเราติดโควิดกันอีก แต่ขณะเดียวกันวันนี้ต้องยอมรับว่า มันเปิดมาทุกคนเนี่ยอยากจะมีความ ใช่ครับอืม
ทุกคนเริ่มมีกิจกรรมคอนเสิร์ตเยอะ คอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตเต็ม วันนี้เขาว่ายังไงกันบ้าง ครับอืม
เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะทางราชการหน่วยราชการ
เขาเตือนว่าจัดคอนเสิร์ตปาร์ตี้
แล้วก็คุมเข้มโควิด
หลังยอดพุ่งสายพันธุ์ใหม่ระบาดเพิ่มอีกครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นายแพทย์อัตภพลแก้วสำริด

เปิดเผยว่าจากสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้า
ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นช่วงหลังเทศกาลสงกรานนะครับ
รวมทั้งโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่พบระบาดในไทยเนี่ย
จากประเทศไทยจะผ่อนคลายมาตรการการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย
ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยกลับมาจัดงานต่างกันมากขึ้นนะครับ
เช่นการจัดคอนเสิร์ตการแข่งขันกีฬา

ทำให้มีการรวมตัวของคนเป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งอาจจะมีการสัมผัสใกล้ชิดแล้วก็ร้องเพลงหรือว่าตะโกน
รวมถึงระยะเวลาและการร่วมกิจกรรมเนี่ย

เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้
กรมอนามัยจึงขอให้ผู้จัดงานยังคงปฏิบัติตามแนวทาง
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยเว้นระยะห่างแล้วก็กำหนดจำนวนคน
หากมีการไอเจ็บคอมีไข้ปวดกล้ามเนื้อ

แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจ
โรงพยาบาลวิชายุทธ์นะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่า
ประเทศอินเดียรายงานว่าพบอาการตาแดงครับ
คันตาขี้ตาเหนียวทำให้ลืมตาลำบาก
โดยเฉพาะในเด็กที่ติดเชื้อไวรัสโควิด
เหมือนกับอาการอาการเนี่ยจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส

ของคนที่เป็นโควิดนะครับไวรัสนะฮะ
ไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า
ผู้ป่วยชายไทยอายุสี่สิบสองปีครับ
วันที่สิบสามเมษายนอยู่ระหว่างอยู่ต่างประเทศ
เขาเริ่มมีอาการไข้ครับแล้วก็ไอเจ็บคอน้ำมูกไหลครับ
พอกลับถึงประเทศไทยในวันที่สิบหกเมษายนเนี่ย
ก็มีตาแดงแล้วก็มีขี้ตาเหนียวทั้งสองข้าง
ลืมตาไม่ได้ไม่คันตาไม่เจ็บตาครับ
มองเห็นเป็นปกติไม่มีประวัติโรคภูมิแพ้
แต่เคยติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อปีที่แล้ว
ครั้งนั้นเนี่ยตาก็ไม่แดงครับฉีดวัคซีนเนี่ยแอสตราเซเนกาสองเข็ม
แล้วก็โมเดน่าหนึ่งเข็มนะครับ
วันที่สิบเจ็ดเมษายนครับตรวจ เอ ที เค ปรากฏว่าให้ผลเป็นบวกครับ
ซเรย์ปอดปกติได้ยาโมนูฟิลาเวียนะครับผม
อาการต่างเนี่ยไข้ก็ดีขึ้นไอก็ดีขึ้นตาแดงก็ดีขึ้นนะครับ

ซึ่งผู้ป่วยรายนี้น่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่
ที่สุดนะที่ทำให้เกิดอาการตาแดงและมีขี้ตาเหนียวร่วมด้วยนะครับ

มันจะมีขี้ตาเหนียวกับอาการตาแดงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วย

ส่วนในบ้านเราเนี่ยสายพันธุ์เก่าก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ก็คือลักษณะมีไข้ไอเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกนะครับ

ส่วนใครที่เพิ่งไปคอนเสิร์ตหรือว่าไปปาร์ตี้มา
หรือว่าเจอคนเยอะก็หมั่นเช็คดูอาการของตัวเอง

วานตกใจแม่นั่งรถไฟฟ้า

พี่บอลวิ่งไปเล่น หนูก็งงว่าเขาเป็นอะไรทำไมตัว เปียกหมดเลย

แล้วคนก็หูก็ตกใจหมดว่าทำไมตัวเปียกแล้วไม่มีใครใกล้เลย
เพราะว่าเขาก็แบบแต่งตัวแบบสงการนะชุดแบบรัดอก
แต่ฉันว่าทุกออฟฟิศมีโควิดหมดอะ
ใช่มีหมด แต่ตอนนี้คือไม่ต้องตื่นตนกยังไง
นึกออกป่ะถ้าเราไม่มีหาโรคร้ายลงร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้มีอาการรุนแรงเหมือนกับตอนแรก
แต่ขณะเดียวกันอย่าไปเป็นภาระสังคมแค่นั้นเอง

ก็ถ้าเกิดเป็นแล้วก็แจ้งแล้วเขาก็ให้หยุดแหละ

อย่างเหล่าบรรดาดีเจที่เอไทม์ก็มีแบบอากงอาการปุ๊บก็ขออนุญาตหยุดเลยเขาก็ให้หยุด ใช่นะครับ ให้หยุดเลย

วางไว้หน้าบ้านสองโอ้โหนี่หลังไม่น้อยนะ นี่ฮะบ้านเดี่ยวของจริงนะฮะ
เขาบอกเขาเมื่อก่อนเนี้ยเขาเคยอยู่กับน้องชายเขาครับแล้ววันหนึ่งอะ
ก็แยกย้ายกันไปดูสิอืมอยู่กลางเมือง คือทุกวันถ้าสมมุติเนี่ย
มีเจดีอยู่สาม สามอันอย่างเงี้ย สามเจดีอย่างเงี้ยคนก็โอ้โหเนี่ยผีดุเหลือเกิน ผีดุ ทำไปทำมาบ้านหลังนี้สร้างมาแล้วสามสิบกว่าปีนะฮะแต่ทุกวันนี้ ทุกคนจะต้อง รู้สึกอย่างนั้นแล้วล่ะ มันโดดโดดเดี่ยว

ในพันทิพย์อะน้อง ว่าหลังจากถ่ายรูปบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านล้าง และตรงนั้นไม่ใช่เจดีย์เขาบอกมันคือโกรธ โกรธเนี่ยตั้งอยู่หน้าบ้านโดยเจ้าของกระทู้ถามว่ามีใครรู้ประวัติบ้านหลังนี้บ้าง กลับบ้าน
ช่วงเทศกาลสงกรานต์บ้านหลังนี้อยู่ที่นครพนมฮะ อยู่ที่นครพนม เฮ้ย สะดุดตามากเลยอะ มันคืออะไร เจ้าของบ้านเขามาเลย อืม คนก็กระพือเนาะบ้านผีสิงบ้าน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
นะเมตุราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน บอกบ้าไปแล้วหรือเปล่าคนเราทำไมบ้าขนาดนี้ เสียความรู้สึกมากกับไอ้ข่าวที่ออกไปแบบนั้นน่ะ อืม
อยากให้คนนำเสนอข่าวมาขอโทษนางด้วย แล้วก็ช่วยแก้ข่าวทุกสำนักด้วย บ้านตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านผีสิง
แล้วก็เอาจริงๆถ้าใครไม่แก้ข่าวให้นางดูสิเอามาวางทำไมนางถามเอามาวางของนางทำไม อืม
หากใครไม่แก้ข่าวนางก็จะดำเนินคดีให้ตามกฎหมายเลย
ส่วนความจริงนะของบ้านหลังเนี้ยตนกับน้องชายเนี่ยร่วมกันสร้างเป็นเป็นบ้านสวนเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ครับ
ตอนนั้นก็สร้างไปหลายล้านบาทเพราะว่าพื้นที่มันเหมาะกับเป็นบ้านที่พักผ่อน
เมื่อก่อนจะไว้พักผ่อนสาเหตุที่ต้องปล่อยร้างเพราะว่าน้องชายเสียชีวิต

ตนก็ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งกับสามีปัจจุบันบ้านหลังดังกล่าก็เป็นที่เก็บของของน
อืมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครอบครัว

ก่อนหน้านี้มีคนมาขอซื้อสิบล้าน

ไม่แล้วเขาหน้าบ้านเขามีอะไรอะเขามีอะไร

ที่เคยอาศัยอยู่กับน้องชายที่นี่คิดถึงน้องชายก็เลยไม่ทุบไม่อะไรเลย
ส่วนพระธาตุที่อยู่หน้าบ้านสามองค์เป็นองค์พระธาตุพนมจำลอง
ตัวเองเนี่ยศรัทธาองค์พระธาตุพนมก็เลยมาไว้หน้าบ้าน
เอาไว้กราบไหว้บูชาไม่ได้จะเก็บ กระดูกใครซะหน่อย ไม่ใช่โกรธ
อ๋อนี่ก็คือเอาไว้ไหว้เฉยไม่มีกระดูกใครด้วย ก็ว่าคล้ายๆกับพระธาตุพนมข้างบนมันใช่
ขึ้นหน่อยได้ไหม มีไหมน้องน้ำ
อันนี้เป็นเนี่ยรูปรูปเป็นรูปแบบพระธาตุพนม
เข้าใจว่าเป็นเป็นธาตุคนเจ้าของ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
แล้วก็อย่าเอาเข้ามาพูดให้มันให้มันให้สื่อให้มันเป็นแบบว่า
ให้มันตรงไปตรงมา ให้มันตรงไปตรงมาเราอยู่มากี่
เราก็อายุหกสิบสี่แล้ว ถามเจ้าของบ้านเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยตัวจริงเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงแล้วพูดจริงด้วย
นางโกรธนางบอกไม่ใช่โกรธ
คือเป็นคนนครพนมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์

น้องชายตัวเองเป็นคนที่เคารพสักการะบูชาพระธาตุพนม
ไม่ใช่โกรธไม่มีอัฐิอัฐิก็ไว้ที่วัดสิ

แล้วก็ไว้คู่ก็ไม่ได้ต้องเอาไว้ขี้ด้วยเป็นเลขสามนะครับ

ช่าถามว่ามีคนมาซื้อไม่มีสิบล้าน

เอาเก็บแบบอนุสรดีกว่าใช่เอาไว้

บางทีมันเป็นบ้านพี่น้องถูกต้องนะฮะเขาก็เก็บ
มีความทรงจำใช่นะครับแต่อย่างนี้เราก็ได้จำแล้วล่ะหนึ่งเจ็ดห้าเต็มเต็ม บ้านเลข
ที่ บ้านเลขที่ ไม่รู้ล่ะ หนึ่งเจ็ดห้าแล้วพี่เช้าจำเก่งนะ
จำไปแล้วเมื่อกี้หน้าประตูเลยเป๊ะเลย
นะครับอะมาถึงเรื่องราวของหลวงพ่อองค์ดำครับ
เนื้อหินหาเนื้อหินหยกถูกฉกหายจากวัดลึกลับนะครับ
วงจรปิดเนี่ยดันชำรุดอีกนะครับวอนเร่งส่งคืนนะครับ
วันนี้ครับเพจวัดทุ่งโพตำบลอีสานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำครับคุณผู้ชมครับ
ได้โพสต์ภาพถ่ายจุดที่ตั้งพระพุทธรูปต้นแบบพร้อมประกาศว่า
เนื่องด้วยพระพุทธรูปศรีโพอุตโมภาสนะครับหลวงพ่อองค์ดำครับ
ที่ประดิษฐานเนี่ยบนโต๊ะหมู่บูชากลางสารา
อาวุธปัญญานุสรนะครับได้หายไปจากสาราครับ
ตั้งแต่วันที่สิบเมษายนตอนนี้ทางวัดเนี่ย
ล่าสุดพระพระครูสังครักษ์นะครับอนันตกิจนะครับ
เลขานุการเจ้าคณะเนี่ยเปิดเผยว่า
พระพุทธรูปรุ่นนี้เนี่ยนะครับสร้างเมื่อประมาณห้าปี
ทั้งหมดมี ยี่สิบเจ็ด องค์นะครับมีญาติโยมเนี่ยมาบูชาไปทันที
องค์องค์ละสามหมื่นบาทครับ
เหลือไว้แค่องค์ต้นแบบเพราะว่าไม่ตอกรหัสครับ
แล้วก็เก็บไว้ทำพิธีสำคัญภายในวัดนั่นเอง
ต่อมาวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมได้อันเชิญมา
ทำพิธีถวายพระราชกุศลแด่องค์พานะครับ

ไม่เห็นพระพุทธรูปตั้งอยู่หน้าพระประธาน

คณะกรรมการบางคนอาจจะยืมไปทำพิธี
เมื่อสอบถามรายละเอียดปรากฏว่าไม่มีใครเอาไปนะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นการหยิบหรือว่าขโมยไปอย่างแน่นอน
จึงอยากฝากให้ไปถึงผู้พบเห็นเนี่ยหรือว่าขโมยไปเนี่ย
ให้เอากลับมาคืนที่วัดของตนนะครับ
จะได้ไม่ดำเนินคดีใดครับ
อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญนะครับหลวงพ่อองค์ดำ
หายไปจากวัดนะครับที่จังหวัดบุรีรำนั่นเอง
นี่ครับองค์กลางนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมือง
แล้วก็ชาวจังหวัดแล้วก็ชาวอำเภอของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็

อาจจะมาใบทรงใบสั่งนะมดอย่างนี้
ไม่ที่นี่เป็นพระใหม่นี่ไม่ใช่พระเก่า
อันนี้เขาเคยหล่อทั้งหมดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองค์แต่ว่ามีญาติโยมบูชาไปยี่สิบหกองค์
หมายถึงของพักใหม่ถูกต้องไหมล่ะ ใช่ครับ

ตอนนี้ใครพบเห็นก็นะครับนำไปคืนที่วัดด้วย
แล้วก็รวมถึงใครที่มีเบาะแสก็บอกพี่เจ้าที่ตำรวจด้วยละกัน
จะได้ตามกันกลับคืนมานะครับ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องค่าไฟกันไปมีบางท่านมีบางบ้านที่บอกว่า
เขาไม่ได้อยู่บ้านเลยเนี่ยทำไมค่าไฟอยู่ดีครึ่งหมื่น
ต้องบอกว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแกรงเขามีการออกมาบอกแล้วนะคะว่าเหตุผลคืออะไร
ก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นของบ้านเลขที่สามสิบสองทับสามค่ะอยู่ที่

ถูกเรียกเก็บค่าไฟฟ้าจำนวน ห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
เป็นค่าไฟฟ้าของเดือนมีนาคมและเมษายน

แล้วเขาก็มีการดึงคัทเอาท์ในบ้านลงด้วยค่ะ
ทางผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแกลงท่านบอกบอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบ
ปรากฏว่ามันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่
ที่เขานำมิเตอร์ไปติดตั้ง
แล้วมีการเดินสายไฟผิดพลาด
มันก็เลยทำให้พี่เตอร์ทำงานไม่ปกติ
อยู่ดีก็เลยมีค่าไฟขึ้นมา

ซึ่งอย่างนี้ คือ ท่านก็บอกบอกว่ามีการแจ้งให้เจ้าของบ้านทราบ
แล้วก็มีการยกเลิกการเก็บค่าไฟฟ้าจำนวน ห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการกำชับผู้ใช้บริการบอกว่าอย่างนี้
ถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าที่มันดูสูงเกินจริง
ตอนนี้เดี๋ยวทั้งประเทศไปหมดนะคะใจเย็นนะคะ ถ้าบอกอย่างนี้ อันนี้
ทุกคนไปหมดเลยนะ สูงเกินจริงในกรณีบ้านนี้คือเขาไม่ได้อยู่ไงอันนี้มันชัดเจน
แต่สูงเกินจริงก็อาจจะต้องไปดูว่าอะไรเรียกว่าสูงเกินจริงด้วยไง
เออเนี่ยสามารถที่จะไปแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแกลงได้ตลอดเวลา
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ใช้ไฟฟ้าอย่างสูงสุด
เอาอย่างนี้ดีกว่าส่งไลน์เข้ามาหน่อยไม่ใช่ไลน์ส่ง
ข้อความมา บ้านใครสูงเกินจริงบ้างคะเดี๋ยวเราไปแจ้งด้วยกัน

มันไม่เหนื่อย ไม่ร้อน เดี๋ยวของ ของเราจ่ายของพฤษภา ถูก เมษา
ฝนจะเข้าแล้วกลางพฤษภานี้ ห้านาทีลูก
ฉันดีใจดีใจบอก หนูอุตส่าห์เก็บรีบเก็บผ้าเลยอะเก็บผ้า ฉันติดตามแล้วเมื่อเช้าห้านาทีเนาะ ติดนี่ตกอยู่ตรงนี้ห้านาที ครับผมไม่น่ามีผลกระทบ
ไม่เก็บผ้ายังไม่เสร็จเลยแดดออกอีกแล้วต้องออกเอาไปตาก
แล้วมันแดดออกแรงกว่าเดิมด้วยเนาะ

กลับมาติดตามเรื่องราวของน้องหนิงปณิตา

นิงปณิตาออกรายการคุยแซ่บโชว์ เป็นการเออ ใช่ ใช่ครับ หนูอยากรู้
การ หนูอยากรู้มากกว่าที่ออกรายการวันนี้แม่อะแม่สคริปต์ทิ้ง
เลยเขาก็เลิกกันอะเลิกกันมาสักระยะหนึ่งแล้วหนิงก็พูดอย่าง
ชัดเจนว่ามันก็เกี่ยวกับมือที่สาม ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวมานาน
แล้วแล้วครั้งนี้คนที่ขอเลิกก็คือจิน จินบอกเลิกเถอะ เลิกเถอะ ค่ะ
ตลอดเวลาอันนี้คือก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนึกออกปะล่ะ
จนครั้งนึงเนี่ยหนิงก็บอกว่าไม่รู้มันเริ่มจากจุดจุดตรงไหนอืม
ก็มีปัญหามาเรื่อยตั้งแต่ วันแรก คือตั้งแต่วันแรกเลย
รับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ผิดที่ไปจิกไปตามเขา
เกี่ยวกับว่ามีบุคคลที่สามมีคนมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
เดี๋ยวรอให้หนิงออกมาพูดเองทุกอย่างนั่นแหละ

เขาก็จะมั่นใจว่าไอ้หนิงจะต้องยอมเขา

ก็มีการท้าหย่ามาเบามาตลอด
ระยะหลังจินก็ไปพูดกับเพื่อน

จนกระทั่งพาลูกไปทำงานที่เกาหลี

พี่ที่เคารพของหนิงกับจินก็เรียกมาให้มาคุย
เมื่อได้คุยกันเองสองคนจินก็พูดว่า
ต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิก
หมายถึงว่าไม่มีแฟนใหม่อะก็จะเลิก มือที่สามเข้ามาก็จะเลิก
ไม่ใช่ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็คือ แฟนใหม่ของจินนี่แหละ อ๋อ อื

เราจะรับผิดชอบลูกกัน
ซึ่งตอนนี้มันก็มีข้อตกลง หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วล่ะ
ค่าเทอมยังไงเด็กคนนี้อะไรยังไง
ก็ยื่นให้ทนายทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
หลายคนจะคิดว่าการทำข้อตกลงหนิงน่าจะได้ยิ่งใหญ่มหาศาล

นิงเสียใจมากเพราะหนิงไม่ได้อะไรเลยเนาะคือตอนนี้คือ
คือคือทำงานมาตั้งแต่อายุสิบห้า

โดยหนิงเนี่ยก็ได้เซ็นเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว

ไอ้ใบหย่าที่ตามข่าวว่าเซ็นเนี่ยยังไม่ได้มีการเซ็นใบหย่า
แต่ นางบอกนางจะฟ้อง

บุคคลที่สามซึ่งศาลก็รับฟ้องเรียบร้อยแล้วล่ะ
นิรินไปโรงเรียนลูกนางก็ถูกถามทุกวัน
หนิงเนี่ยต้องไปถามเพื่อนสนิทนิริน
เราก็ถามเออนิรินว่าทำไมไม่เล่าให้แม่ฟัง นิรินบอกว่าแม่กำลังมีปัญหา ไม่ต้องไม่ต้อง
แม่ทำงานหนักหนูโอเคถามว่าอยากหย่าไหมอยากนะ เจ็บไหมเจ็บ
แต่นิงไม่อยากเกลียดคือแบบว่าอยากจะจบกันด้วยดีอะ
อยากให้จินเป็นพ่อที่น่ารักของลูกเขา ครับ นะฮะ เออ อืม อืม นั่นแหละ
คุณหนิงปณิตาก็บอกว่าเมื่อก่อนนี้เวลาที่เขาตัดสินใจอะไรไปเนี่ย

ใช่หลังนี้ก็คือมีการนั่งทบทวนมีการนั่งเขียน

ทุกวันนี้ก็คือเหมือนกับมีแบบสติมากขึ้น

แล้วก็เขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องนึกถึงลูก

มันแก่ขึ้นทุกอย่างมันจะต้องมีสติเองแหม

แล้วอย่างนี้สินสมรสได้ไหมมดอย่างนี้

ก็ทำงานตั้งแต่สิบห้าที่บอกว่าทำงานตั้งแต่สิบห้าปีไงแม่
ก็คือสมมุติถ้าเกิดมีการหย่ามันก็ต้องมีการถูกไหมต้องมีการแบ่งทรัพย์สินถูกไหมแม่
ก็บ้านเขาเนอะ ที่ดินของจีน

เออก็อยู่บ้านเขา เขาอยู่ ที่ดินของบ้านจีนเก่า อื ม โอ้ เขาทำ
แต่ส่วนว่าจะได้อะไรมาแต่มัน
เราอย่าไปคิดแทนเขาเนาะเขา ยังไม่ได้หย่ากันเนาะ เออใช่อืม
ถูกต้องไหมล่ะแล้วเขาก็ยังอยู่ในอยู่ในบ้านนั้นแหละครับ
แต่แน่ก็คือบอกว่าที่จะฟ้องบุคคลที่สามแล้วก็สารรับฟ้องแล้วแสดงว่าก็ต้องมีมูลใช่ไหมคนที่สาม
ก็มีใครอยู่ในบ้านด้วยหรือเปล่าหรืออะไรเขาต้องเขาต้องไปเช็คกันหรือเปล่า

ก็ต้องตามกันดูต่อแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
หรือว่าอาจจะอยู่แบบที่เดิมไหม
หนิงแล้วก็แยกกันอยู่คนละห้องไหม
เพราะว่าถ้าน้องหนิงออกมาก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อีก
ตกลงของครอบครัวเขาล่ะ ใช่มีลูกก็ต้องเขาก็พยายามคิดเยอะๆแล้วล่ะ ไม่เขามีลูกแล้วไงแม่นึกออก ครับไปเบรกสักครู่นึงฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวครับ เอาละอีกคนนี้

วันนี้ดาราเลิกกันเยอะ รู้สึกจะมีใครนะ ลูกชาย ไอ้ธันวาไอ้ กรีน ไปแล้ว ก็เลิกแล้วครับ น้องกรีน อืม ไปแล้ว ครับกรีนกับธันวาก็ ล่า ยังมี
มันเป็นช่วงอะไรอะช่วงนี้คนมีอีกหลายคู่นะที่ที่จ่อคิวเลิกกันอะ แต่กรีนกับธัญ
ว่าแปดปีแล้วเนอะใช่เขาบอกมีสามคู่อะมดช่วง
ใครอีกอะ อ่าฮะเขาที่จับตามองก็มีคุณโบกับคุณก๊อตถูกไหม ยังไม่รู้เพราะว่าคุณ โบก๊อตเลิกกันยัง
เขารู้จักกันมานานแล้ว ครับนะฮะล่าสุดคุณแมทครับผมนะฮะแมทคนตรง
โพสต์สตอรี่เพื่อนสนิทเผยสถานะล่าสุดครับหลังถูกลือเลิก
คุณสงกรานนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองใน
ความสัมพันธ์สำหรับคุณแมทพิรณีหลังมีข่าวลือหนาหู
ว่าเลิกกับคุณสงกรานนะครับผมเตชะนรงค์นะฮะควงดารา
สาวมอม้าที่ไม่ใช่แมทนะครับล่าสุดน้องนิวเคลียร์หันศา
ครับนะฮะได้พาแมทไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วก็แมทได้
เขียนขอเพลงนักร้องว่าอยากเจอคนจริงใจนี่นะครับนี่
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อ่านะครับผมจากคุณ
ดวงตาคงทองจุ๊บจุ๊บอกหักค่ะงานนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำ
เรื่องข่าวลืออีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียว นี่ ยังไงเราแม่แต่
อยากเกิดก็เปิด แต่เขาก็บอกว่าของคุณแมทก็ยังอยู่
ที่บ้านคุณสงการอยู่อืมนะครับผมอยู่ที่เขาใหญ่ไง
ใช่ไหมร้านไอติมเหรอ ไม่เขาบอกเสื้อผ้าอะไรของก็ยังอยู่
แต่จำเป็นไหมของอยู่แต่แต่เลิกกันสถานะไม่เหมือนเดิม
ของก็ซื้อใหม่ได้ป่ะ อ่าต้องใช้เวลา คุณมดน่ะเขาอาจจะเดี๋ยวค่อย
แม่พูดเถอะไม่รู้เลยแม่คุยกับคุณสงการบ้างหรือเปล่า
อยากเจอคนจริงใจ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา